ตั้งคำถามแบบนี้ก่อนเลยว่ามันใช่ไหมที่จะมาเก็บเวลานี้
พี่รู้จักค่านี้ไหมคะค่าเหยียบแผ่นดิน
บัตรผ่านประตูไหมเหมือน ประมาณนั้นประมาณนั้น
ต่อไปนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ถ้าเกิดว่าจะเหยียบแผ่นดินไทย
ท่านต้องมีค่าเหยียบแผ่นดินหรือบัตรผ่านเข้าประเทศไทยสามร้อยบาทต่อหนึ่งคน ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมแนวคิดนี้นะคะดีเดย์เนี่ย อืมเหรอ
ตามรายงานข่าวบอกว่าจะเริ่มหนึ่งเมษานี้เลยเพื่อเป็นการเอาเงินตรงนั้นไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว

เคยมีแนวคิดนี้ตั้งแต่ปี ห้าเก้า
แล้วตอนนั้นคือภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเขาออกมาค้าน
เขาบอกว่ามันจะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว
ขนาดว่าตอนนั้นยังไม่มีโควิดนะปี ห้าเก้า
เขายังคัดค้านแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นไงฮะ
ซบเศร้า และถ้าเกิด ว่าจะมาเก็บแบบนี้มันจะส่งผลไหม ฮะแล้วยังจะเก็บอีก
คือการท่องเที่ยวต้นทุนแทบจะไม่มีเลย

แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเขามีต้นทุนแบบนี้

เรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณธนกรวังบุญคงชนะโคศกรัฐบาล
ออกมาแถลงแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีนี้บอกว่า
ช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ก็คือหนึ่งเมษายนเป็นต้นไป
คุณผู้ชมฟังชัดนะคะช้านะคะ
รัฐบาลจะเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไทยคนละสามร้อยบาท
หรือเรียกสั้นว่าค่าเหยียบแผ่นดิน
เพื่อนำเงินส่วนนี้ไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไทย
และทำประกันให้แก่นักท่องเที่ยว
กรณีนักท่องเที่ยวประสบเหตุหรือเสียชีวิต
ก็จะได้รับวงเงินสูงสุดคือ หนึ่ง ล้านบาท
หรือค่ารักษาพยาบาลได้รับสูงสุดคือ ห้าแสน บาทเป็นต้น
โดยวางแผนเก็บรวมกับค่าตัวเครื่องบิน

นึกออกไหมคะคือจะมัดรวมไปในค่าตัวเครื่องบินเลย
หรือตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่า
จะเรียกเก็บสำหรับการเดินทางทางบกด้วยหรือเปล่า

รัฐบาลได้ตั้งเป้าอีกว่าถ้าเกิดว่า
ไทยมีนักท่องเที่ยวอยู่สักประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท

นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวไทยอยู่ระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ล้านคน
ถ้าคูณสามเข้าไปแปลว่าจะมีรายได้ค่าเหยียบแผ่นดิน
สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถึง สี่พันห้าร้อย ล้านบาท อืม
สำหรับการจัดเก็บค่าเหยียบแผ่นดินนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ว่ากันว่ามีหลายประเทศเขาก็เก็บกัน
ยุโรปญี่ปุ่นมาเลเซียส่วนใหญ่จะรวมไปในค่าตัวเครื่องบิน
แต่ถ้าเกิดว่าไปสำรวจตีดีแนวโน้มการเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน
ต่างประเทศเขาค่อยเบาบางลงไปนะ
หรืออาจจะยกเลิกไปเลยนะคะ
ต้องการจำนวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอะ อะไรจะคุ้มกว่ากัน อืม แต่เรามีมติออกมาอย่างเป็น ทางการแล้วเก็บ สามร้อย ใช่ นะคะต้องชั่งน้ำหนักดูดี ๆค่ะ อ่า